รอบขอบสนามนะครับพูดถึงไฮไลท์ประจำวันเลย
พูดถึงทั้งวันยันเย็นยันมืดพรุ่งนี้นะครับไม่ต้องห่วง
พูดกันจนจบซีซั่นนี้เลยล่ะ
มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นสะเทือนวงการฟุตบอลทั่วโลกนะครับกับ
เป็นแชมป์ของเลสเตอร์ซิตี้โดยเฉพาะการเข้ามาทำทีมของกลุ่มคนที่เป็นคนไทยแล้ว
สร้างชื่อเสียงให้กับเลสเตอร์นั้นคว้าแชมป์ในรอบ หนึ่งร้อยสาม

เลื่อนแค่วันเดียววันนี้ได้ฉลองแชมป์แล้วครับ
กันหน่อยครับว่าสเปอร์นั้นแพ้ภัยตัวเองอย่างไรครับ

บอกให้เราคุยกันเมื่อวานคือสเปอร์ไม่มีโจทย์อื่น

ถูกต้องครับเพราะว่าเกมวันนี้
สเปอร์จำเป็นต้องได้สามคะแนนนะครับ

แกรี่เคฮิลและเอเดนอาซา

ท้ายเกมนะครับก็ทำให้
สถิติที่สนามสแตมฟอร์ดบิชแห่งนี้ยังเหมือนเดิมนะครับ
นับไปเนี่ยก็ประมาณยี่สิบหกปีแล้วล่ะ โอ้โห ท้ายเสมอกัน ครับ
ที่เหลืออีกสองเกมนะครับชนะรวดก็มีเพียงแค่หกคะแนน
ที่มีริบบิ้นสีน้ำเงินเหลืองลงในสื่อโซเชียลออนไลน์ทั้งหมดนะครับ
ก็คือเล่นตามโปรแกรมแล้วก็รอการฉลองอย่างเต็มที่ครับ
โอ้โหเรียกได้ว่าฉลองแบบไม่ต้องรอเลยนะครับ
เพราะว่าเหล่าบรรดานักเตะส่วนใหญ่ก็เนี่ยเมื่อวานนี้
โอ้โหเขาบอกว่าเปิดบ้านฉลองเลยสำหรับเจมี่วาดี้นะครับ
วินาทีที่ นี่คือวินาทีฉลองอะ โอ้โหคลั่งเลยครับ
บ้านของวาดี้แทบแตกครับบอกกันอย่างนั้น
ตัวหลักทั้งหมด อยู่ที่นั่นหมดเลย ใช่
เขาบอกว่าไม่ได้คึกคืนเฉพาะในบ้านนะครับ
โอ้โหและนี่ก็อีกหนึ่งจุดที่เขาไปรวมตัวกันเชียร์
โอ้โหฉลองกันหนักหน่วงมากนะครับ
เราสามารถทำทีมเมืองนอกให้เป็นแชมป์พรีเมอร์ลีกอังกฤษ
ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
บอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายมากเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
แล้วนี่แหละฮะแชมป์ของเลสเตอร์พอได้แชมป์แล้วเนี่ย
หลายคนก็ถามนะครับว่าได้แชมป์แบบนี้แล้ว
จะเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้พอจะเดาได้บ้างนะครับ
อย่างแรกเลยเลสเตอร์เนี่ยต้องถูกจับไปทำเป็นหนังแน่นอน
เพราะนี่คือประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการฟุตบอล
โอกาสมีโอกาส แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ต้องเกิดขึ้นแน่ๆก็คือ
ร้านรับพนันถูกกฎหมายในอังกฤษเจ๊งครับ
บอกเลยว่าเจ๊งเพราะว่าเคยเปิดอัตราต่อรองไว้ที่
แทงหนึ่งจ่ายถึงห้าพัน อ่าก็คือ
ก็คืออย่างนี้อย่างนี้คนที่เราเคยบอกว่า
นี่ก็อีกหนึ่งเรื่องที่จะเกิดขึ้น ครับอ่าเดี๋ยวตามดูนะครับว่าใน สื่อนั้นจะเซ็นเซอร์อย่างไร ตัวเขาจะออกมาพูดถึงเรื่องนี้อย่างไรนะครับ
จากนั้นนะครับไปดูเรื่องราวของสถิติของเลสเตอร์นะครับการคว้าแชมป์
ครั้งนี้เป็นแชมป์ลีกสมัยแรกของสโมสรนะครับตั้งแต่ก่อตั้งทีมมาเมื่อ หนึ่งร้อยสามสิบสอง ปีก่อน
พร้อมกับทำให้รานีรี่ที่มีประสบการณ์กับหลายสโมสรนะครับ
แต่ว่าไม่เคยได้แชมป์ลีกสักทีได้แค่รองแชมป์
ทำให้เขานั้นได้แชมป์ลีกครั้งแรกในการคุมทีมในฐานะกุนซือนะครับก่อนหน้านี้เคยได้แต่บอลถ้วย แล้วก็ได้แชมป์ลีกเนี่ยเป็นลีกเดอร์หรือว่าพวกลีกรองนะครับเคยได้แชมป์เกาโชซีบีกับฟิออเรนติน่าแล้วก็แชมป์ลีกเดอร์กับทางโมนาโกแต่นี่คือแชมป์ลีกสูงสุดครั้งแรกของรานิเอรี่ครับ ครับ โอ้โห คุมทีมใหญ่มาก็เยอะนะครับ แต่สุดท้ายมาโปเชะประสบความสำเร็จกับเลสเตอร์นี่แหละครับ และเมื่อย้อนไปดูทำเนียบแชมป์ ห้า ปีนะครับ จะเห็นได้เลยว่าช่วงหลังมานี้เนี่ยไม่มีใครป้องกันแชมป์ได้เลยนะครับ เพราะว่าปีก่อนนะเป็นเช
นั่นแปลว่าตลอดสี่ปีหลังจากนี้ที่ผ่านมาแชมป์ไม่เคยซ้ำหน้ากันเลยนะครับ
ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ในฤดูกาลนั้นนะครับ
กระแสความโด่งดังยังไม่หมดเท่านั้นนะครับในเมืองไทยทั่วโลกนะครับ
พูดถึงเรื่องนี้เลยครับเจ้าคุณทงชัยครับ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหารครับ
ก็ถือว่าโด่งดังไม่แพ้กันหลังจากก่อนอันนี้สื่อทั้งในและก็ต่างประเทศ
ตีข่าวถึงเรื่องผ้ายันแล้วก็โด่งดังไปหมดนะครับ
เมื่อวานครับเจ้าคุณดวงชัยได้ต้อนรับเหล่านักกีฬาวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยนะครับ
แล้วก็มีการมอบวัตถุมงคลแล้วก็ผ้ายัน
เขียนว่าแพ้ไม่เป็นเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการสู้ศึกวอเล็กบอลหญิง
ลิปิกรอบเข้าเลือกที่ประเทศญี่ปุ่นในช่วงกลางเดือนนี้
อันนี้ไม่ต้องสงสัยละนะฮะ อาจจะคืนนี้นะฮะก็ได้นะฮะ ยัง ใครจะไปเชื่อครับนี่คือเหมือนเจ้าคุณธงชัยมีตาทิพย์เห็นเลยนะเพราะว่านี่คือภาพที่
เราไปถามท่านเมื่อวานนี้ ใช่ ครับก่อนที่เกม คู่ระหว่างเชลซีกับทางสเปอร์จะเริ่ม โอ้โหแล้วก็บอกว่าแชมป์แน่นอน ไม่น่าเชื่อ ครับ โอ้นั่นแหละครับ ก็ไปติดตามกันหลังจากนี้ นะครับที่นั่นนะครับก็จะไม่ว่างนักกีฬาไปหมดแล้วตอนนี้สโมสรในไทยเนี่ยไปแล้วนะครับ มีกิจ นิมนต์ไปด้วยไปหาด้วย ไม่ แน่
เห็นฟอร์มแบบนี้ อย่างนั้นเลยเหรอ